กันที่เหตุการณ์เกิดในวัดค่ะ

ขณะที่แม่ชีเนี่ยกำลังนั่งสวดมนต์อยู่
คือไปทำร้ายจนแม่ชีสาหัสเลย

ไปทำร้ายแม่ชีเท่านั้นไม่พอนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชัยภูมินะคะ
โอ้โหนี่คือสภาพแม่ชีเหรอคะ?

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ชีนะคะเกิด
ขึ้นในจังหวัดชายภูมิตำรวจตามจับตัวได้ทันควัน
และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว

คือถูกคนร้ายเนี่ยทำร้ายจนเลือดอาบทั่วไป

คนร้ายทำร้ายเสร็จยังชิงกระเป๋าเงินที่ใน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสำนักสงฆ์ไกลลาศ
ประชาบำรุงที่บ้านเนินพระจันทร์หมู่แปด

คือสำนักสงฆ์แห่งนี้ตั้งอยู่ในป่ารกคือ

แม่ชีชุตินันเนี่ยเดินทางจาก

ชีก็ยังคงอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้

และระหว่างนั่งสวดมนต์ก็ถูกคนร้าย
เข้าไปชิงกระเป๋าเงินคนร้ายเนี่ยย่องจากด้านหลัง
แล้วก็บอกแม่ชีว่าอย่าหันมามองนะ

ก็เลยถูกระดมชกชกไปที่ใบหน้าหลายสิบครั้ง
อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก่อนที่คนร้ายจะชิงกระเป๋า
แล้วก็หลบหนีไปส่วนตัวแม่ชีเนี่ย
เดินโซซัดโซเซกว่าครึ่งกิโลเมตรอะค่ะ
เดินออกไปช่วยเหลือจากชาวบ้านในสภาพที่เป็นแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ห้วยยางก็จับกุมชายต้องสงสัยใกล้ที่เกิดเหตุได้หนึ่งราย
พร้อมกับสอบสวนอย่างหนักจนสารภาพ คนร้ายเนี่ยชื่อว่านายสงกรานต์บุญจันทร์
อายุสี่สิบสามปีคนนี้ค่ะ อยู่ในตำบลห้วยยางก็รับสารภาพแล้ว
ว่าเป็นคนทำร้ายแม่ชีจริงจริง ตำรวจก็นำตัวนายสงกรานต์เนี่ย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สำนักสงฆ์จุดเกิดเหตุสำนักสงฆ์ไกลลาดประชาบำรุง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ต่างมารอดูหน้าตาของคนร้ายที่เกาะเหตุในครั้งนี้ด้วย
ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างที่ตำรวจบอกไปก่อเหตุแล้วก็ต้องรับกรรมกันไป
แล้วก็ต้องรับโทษทางกฎหมายด้วยนะคะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาชิงทรัพย์
ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดยาบ้า
พร้อมนำตัวไปคุมขังที่โรงพักห้วยยางก่อนดำเนินการส่งฟ้องศาลต่อไปนะคะ